อรไทยนะถือโอกาสก่อนปีใหม่ไทยค่ะ

ชวนแฟนนะคะแล้วก็เข้าวัดทำบุญละกัน
ไปกันที่นครนายกไปดูบรรยากาศจ้ะ
เมื่อวานนี้พี่ตายอรไทยค่ะก็ได้เดินทางไปประธานนะคะ
เป็นประธานพิธียกช่อฟ้านะคะ
พระมหาวิหารวัดกุฎตะเคียนจังหวัดนครนายกจ้ะ
เพื่อร่วมงานบุญประเพณีสำคัญ
ซึ่งมีพ่อแม่พี่น้องเหล่าแฟนคลับนะมาร่วมทำบุญในครั้งนี้
คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศซะก่อนมากันเยอะทีเดียว
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังได้รวบรวมเงินบริจาคจากแฟนคลับ

เท่าไหร่ หกหมื่นสี่พันสามร้อยหกบาทสามสิบสามสตางค์เออ
คุณผู้ชมเขาบอกให้ฉันอ่านอีกครั้งหนึ่งจะขออนุญาตอ่านเป็นตัวเลขให้มันชัดเลยละกัน
ดีค่ะ หกสี่สามศูนย์หกจุดสามสามแม่มาครบหกตัวอันนี้ทำการบ้านมาดี
มอบให้ทางวัดคุณผู้ชมค่ะอันนี้ให้ทางวัดไปเลย
และการมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ของพี่ตายอรไทยนะคะ
ยังได้มอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับชาวบ้านด้วยที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันจ้า
มอบบุญครั้งนี้นะคะ บอกบุญกับพี่น้องบ้านเฮานะคะ

ทุกคนได้รับบุญร่วมกันในวันปีใหม่ไทย
ให้ทุกท่านได้มีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลกับบุญเทื่อนี้เด้อค่ะเด้อ
มีความสุขหลายๆสวัสดีปีใหม่ไทยนำค่ะ สอยสอยสาธุเด้อเอื่อยอุ้ยนะคะ เห็นงานบุญแบบนี้มันแบบ